เรื่องของการ ฆ่ากันตายเพราะ ขโมยลอตเตอรี่เจ็ดใบ
ค่ะ อันนี้ตามคำที่ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าจับได้ไปเปิดในกระเป๋าเจอในกระเป๋าของผู้ตาย

คือมันสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้มีชาวบ้านไปพบศพ เนี่ยเป็นศพนิรนามอ่า
ลอยอยู่ในคลองนะฮะในพื้นที่อำเภอสามควายเผือกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม

ศพผู้หญิงลอยน้ำเสียชีวิตในคลองสิบริมถนนเรียบคลองชลประธาน
อยู่ที่หมู่เจ็ดตะบนสามควายเผือกอำเภอเมืองนะฮะ
ตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยตอนแรกก็คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วสักสองวัน
สภาพก็ขึ้นอืดนะครับมีบาดแผลเป็นแผลฉีกที่กกหูด้านซ้าย
ส่งแพทย์ชนะสูตรแพทย์แจ้งกลับมาว่าศพของผู้หญิงที่เสียชีวิตมีร่องรอยจากการถูกทำร้าย
ด้วยการถูกตีด้วยของแข็งอย่างแรงที่กกหูด้านซ้ายแล้วมีรอยฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่งนะฮะอ่า
สพสามควายเผือกเขาก็ไปไล่ตรวจสอบต่อ จนไปพบว่าเสื้อที่ผู้หญิงคนนี้ใส่อยู่เนี่ย
ที่ติดอยู่กับศพที่เสื้อมีโลโก้ที่หน้าอกเป็นโลโก้เกี่ยวกับร้านจำหน่ายเนื้อสุกร
ในตลาดปฐมมงคลที่อำเภอเมืองนครปฐมนะฮะ ก็เลยไล่ไปตรวจสอบที่นั่นนะครับ
ไปตามร้านเลยไปเจอร้านเขียงหมูในตลาดแล้วก็ถามกันแล้วก็เอารูปให้ดู
ว่าเออเนี่ยคนตายลักษณะแบบนี้หน้าตาประมาณอย่างนี้
แล้วคนในตลาดจำได้ค่ะบอก รู้จักจำได้ ใช่
บอกว่าเนี่ยคือนางเตี้ยหรือว่าอ้อมนี่ฮะแล้วเขามีเพื่อนสนิทนะ
เขาพักกันอยู่ที่บ้านพักร้างรถไฟในซอยพระงามสี่
อยู่ในเขตเทศบาลนครปฐมนี่แหละ อืม ตำรวจก็ตามไปต่อนะฮะ
ตามไปถึงบ้านร้างที่เขาพักอาศัยกันอยู่ตามคำบอกเล่าของคนที่เขาจำผู้ตายได้
ค่ะไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วยค่ะบ้านหลังเนี้ย ถูกต้อง
ไปเจอสองคน คนสองคนอยู่ที่บ้านเป็นแม่ลูกกันนะ
คนหนึ่งชื่อนางสาวสมคิตมอนเก่าอายุสี่สิบสอง
กับนายธนาวัฒน์ภูลวิชัยอายุยี่สิบแปดนี่ฮะ
คู่แม่ลูกนี้บอกว่าอ๋อใช่เนี่ยคือเตี้ย
เป็นเพื่อนกันพักอาศัยอยู่ด้วยกัน
แล้วก็ยอมรับสารภาพว่า ฆ่าเขาตาย
ตอนแรกก็ไม่รับนะคะตำรวจบอกว่าเค้นสอบอยู่สองชั่วโมงกว่า
ใช่สุดท้ายก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนร่วมกันก่อเหตุ
ใช่นะฮะแล้วเอาศพไปทิ้งคลองนะฮะ
โดยสารภาพว่าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ต้องหาอ้างว่าร่วมกันฆ่านางเตี้ย
เพราะว่านางเตี้ยขโมยลอตเตอรี่ของนางสาวสมคิดไปเจ็ดใบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมานะฮะ
โดยผู้ต้องหาอ้างว่า จับได้ว่าผู้ตายขโมยลอตเตอรี่เข้าไปเจ็ดใบเนี่ย
เพราะว่าไปค้นแล้วเจออยู่ในกระเป๋าของผู้ตาย
ตอนนั้นเนี่ยนอนหลับแล้วก็นางสาวเตี้ยตื่นขึ้นมาแล้วไปขโมย
ก็เลยไปค้นในกระเป๋าก็เจอนะฮะ

ด้วยความโมโหอ่านางสาวสมคิดก็เลยคว้าไม้หน้าสาม
ตีเข้าที่เหนือกกหู
ส่วนลูกชายก็คือนายธนาวัฒน์ ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เข้าไปชก ไปชกต่อยเขาจนเขาสลบไป
แล้วนายธนวัฒน์ก็ลองเอามือไปอังที่จมูก
พบว่าอ้าวไม่ใช่แค่สลบ
ไม่หายใจแล้วตายแล้วนะครับ
ก็เลยช่วยกันอุ้มร่างนางเตี้ยวางบนผ้าห่ม
ห่อผ้าแล้วก็ลากศพไปขึ้นรถจักรยานยนต์
นายธนวัฒน์เป็นคนขี่นะฮะ
แล้วเอาศพของนางเตี้ยวางตรงกลาง
นางสาวสมคิดที่เป็นแม่นั่งประกบด้านหลัง

โดยขี่จักรยานยนต์กันไปสี่กิโลเมตร

ขี่จักรยานยนต์ไปสี่กิโลเมตร

จนเห็นว่าจุดนี้ปลอดคนแล้ว
แล้วก็โยนศพทิ้งคลองเอาไว้
จากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้านร้างที่เป็นที่พัก
แล้วก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนเมื่อวานนี้มีศพลอยน้ำฮะ
ชาวบ้านเจอก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
วันนี้ตำรวจสพสามควายเผือกนะครับ
คุมสองแม่ลูกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
เป็นห้องแถวร้างอยู่ในซอยพระงามสี่
จุดที่ร่วมกันฆ่านางเตี้ยนะครับ
จุดแรกทำแผนก็เป็นบ้านร้างจุดที่อาศัยอยู่ด้วยกัน จุดที่
นางสาวสมคิตคว้าไม้หน้าสามตีเขา แล้ว
อ่าตีตีแล้วไงเขาล้มไปเลยหรือเปล่า
จนเขาตาย อีกจุดหนึ่งก็เป็นจุดที่ช่
กันห่อศพแล้วก็เอาศพขึ้นรถจักรยาน

ทิ้ง นั่งอย่างนี้ แค่เนี้ยนั่งอย่างเงี้ยนะตีทีเดียวนะ อ่าตีตีแล้วไงเขาล้มไปเลยหรือ ทีเดียวที ไม่ล้มอะ
ก็นั่งคุยหนูเขาก็ใส่หัว ใส่หัวแล้วแล้วนี่
ผมก็ตบหน้าครับ ให้เขาพูดครับ ตบหน้าแล้ว ตบทำท่าดิชกด้วยไม่ใช่เหรอ ชกนะครับเขารับว่าเขาเอาหวยไปขาย เอาหวยไปแล้วก็เอาแล้วเขาเรารู้ไงว่าเขาตาย
ว่าคิวหนูไปดูซิว่าเขาตายยัง
ผมไปเอามือไป ตองที่จมูกเขา
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าไหนก็เกิดคดีนี้ขึ้นแล้วนะฮะ
ฝากตำรวจหน่อย ตรงเนี้ยมันเป็นบ้านร้างนะ
แล้วมีคนเร่ร่อนมาจับจองมาพักอาศัยกันหลายเดือนแล้ว
ได้ยินเสียงทะเลาะกันแบบทุกวัน
กลางวันกลางคืนนะแต่ก็ไม่คิดว่าจะทำร้ายกันถึงขั้นเสียชีวิต

ตำรวจแจ้งข้อหาแม่ลูกคู่นี้นะครับก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็ร่วมกันซ่อนเร้นอำพลางศพนะฮะศพของผู้ตายตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนครปฐม
กำลังตามหาญาติอยู่ ค่ะ
จะได้รับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนากันต่อไป
แต่อย่างที่เพื่อนบ้านบอกก็จริงค่ะเรื่องของบ้านร้างอะไรแบบนี้มีหลายข่าวหลายเหตุการณ์ที่เราเล่าไป
มันเลยกลายเป็นแหล่งมั่วสุมแล้วก็มีเหตุร้ายเกิดขึ้น บ่อยนะคะ น่ากลัวฮะ